คดีใหญ่ค่ะคุณผู้ชมที่ตามกันต่อเนื่องเลยนะคะ
กรณีไปเจอสี่ศพที่สวนยางค่ะ
ล่าสุดจากที่ต้องสงสัยว่าคนทำใช่เจ้าของสวนยางที่อยู่ติดกันหรือเปล่า
จับกลุ่มตัวได้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปไล่เรียงแล้วก็ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ชุดสืบเนี่ยห้าสิบกว่านายปิดล้อมบ้าน
แล้วก็จับกลุ่มนายประพันธ์นาคสิริผู้ต้องหาคนนี้นี่แหละ
เขาหลบหนีไปอยู่บ้านคู่เขยอยู่ที่เขาตำบลสองอยู่บนเขา
ที่ตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีที่สุราชนะคะ
คือไปจับสัญญาณมือถือได้แล้วก็แกะรอยจากรถที่รับตัวนายประพันธ์จากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วรถมันพลิกคว่ำเอามาส่งเอาไว้ตรงนี้ให้ดูหน่อยไหม
จังหวะตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มค่ะ
ว่า นี่ เพราะว่าฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา วางเพลิงเผาทรัพย์ มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน ไว้ในครอบครอง โดยไม่รับอนุญาต พาอาวุธปืน ติดตัวในหมู่บ้าน ตับลังดีครับตับลังหนึ่งปรับเจ้า ครับผม วางเพลิงเผาทรัพย์ไหนอะ ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ

ไม่ยอมรับปั๊บเนี่ยคือเขาถามเลยชิงทรัพย์ตรงไหน
แล้วก็พอมาสอบที่โรงพักปั๊บเนี่ย
เขาก็ยอมรับว่าก่อนจะยิงนายประสงค์เนี่ยนะ
เขาเก็บความแค้นมาตลอดสามปีเลย
แล้วถามว่าทำไมอะ
ก็ประสงค์มายิงหมูมาเผาขนำของเขา
เคยใช้ปืนลูกซองกระบอกเดียวกันเนี่ยดักยิงประสงค์มาแล้วรอบนึง
เมื่อปีที่แล้วไอ้รอบนั้นน่ะประสงค์รอดตาย
อันนี้เขาบอกนะ ยอมรับว่าก่อเหตุกับประสงค์ครับ
พอมารุ่งเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้ยฟ้าฝนมันเป็นใจ
คือตอนนั้นน่ะ ตัวคนตายเนี่ยคุณผู้ชมขออภัย
นายประยงนะนายประยงเนี่ยขับรถมาที่สวนยาง
บนเขาจะมาสูบน้ำพอเดินเข้าไปเนี่ย
เขาเอาปืนลูกซองในกระท่อมยิงใส่ประยงสามนัดจนตายเลย
พอตายเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป

ส่วนแรงงานชาวเมียนมาอีกสามคนนะ
ลักลอบขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
แล้วชอบมาขโมยขี้ยางในสวนของเขา

วันที่เกิดเหตุเห็นสามคนกำลังขโมยขี้ยางอยู่พอดี
โมโหอีกยิงจนตายแล้วก็เผาด้วย
เผาหนึ่งในแรงงานเมียนมาไปพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุ
ก็น่าจะเป็นคนที่โดนเผาคือที่เสียชีวิตคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่อะค่ะ ครับ พอตอนที่ว่าผมจะกลับแล้วเลยจังหวะ

เอาปืนมาไว้ตรงนั้นแน่ที่สอบปืนผมบนเขาแน่ส่วนผมนี่ต้นหลังไปตาลุยเนี่ยแย่งพลามตาลุยเนี่ยน้ำมันน้ำเขามันที่สุพวัน มาเจอพอดีแกขับรถมาเลย ผมมาถึงเวลาตากว่าคนไม่เจอจังมากก็ไม่ได้ ซึ่งมันปืนมันจริงมาเห็น
มาเป็นฟูงพอผมก็มาเป็นฟูงเลยยิงยิงทางรู้แกอยู่ในบ้าน ตายแล้ว ตายไปไม่บ้านนั้นนั้นไม่แกลองเอาน้ำ อ่าอ่าแล้วก็ผมยิงเสร็จก็ผมไปเอาแกอยู่ในบ้านแก คือจังว่าแกขับรถลงมาพอดี
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวนายประพันธ์เนี่ยนะคะ
ออกจากสพชัยบุรีมาส่งที่สพนาศักดิ์ที่สวีของชุมพร
พอมาถึงเนี่ยครอบครัวคนตาย
ชาวบ้านเองเนี่ยโอ้โหโมโหค่ะ
กรูกันเข้ามาขอดูหน้าหน่อยเถอะ
ตำรวจต้องช่วยกันนะกันชาวบ้าน
กลัวไงว่าเดี๋ยวโดนรุมประชาธรรมแน่เลย
ก็เอาตัวนายประพันธ์ไปที่ห้องสอบสวน
นายประพันธ์บอกว่าที่หนีไปสุราชไปเองนะ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้เมายาคิดไปเอง
เรื่องที่บอกไปนะมันมีหลักฐานทั้งหมดเลยมันเป็นความแค้นอะสะสมมานานสามปีกว่าคือที่บอกว่านายประยงยิงหมูเผาขนำอะไรต่างๆขโมยขี้ยางเนี่ยไม่ใช่คิดไปเองทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วตอนที่ อืม
ลูกสาวคนกลางของนายประยงนายประยงคือฝั่งคนตายนะ
ขอดูหน้าหน่อยเถอะคนร้ายคนไหนนะที่มันฆ่าพ่อ

ลูกสาวร้องไห้คือโกรธแค้นมากเลยนะ
พ่อเมตตาแล้วเคยมีบุญคุณกับประพันธ์น่ะ
โอ้โห ลองดูหน่อยค่ะ ตอนที่ทีมข่าวจะไปคุยด้วยนะคะ ฝากตำรวจไหม เห็นบอกว่าตั้งใจมาดูหน้าเขาเลย อยากจะพูดอยากจะถามเขาไหมพี่ หรืออยากจะฝากให้ตำรวจ
ดำเนินการยังไงไหมให้ถึงที่สุดหรือยังไงไหม โอเค เจ็บปวด แค้น

ไม่อยากที่จะพูดอะไรแล้วอะค่ะ
บรรยากาศที่วัดนาศักดิ์ที่อำเภอสวีเนี่ยนะคะ
ญาติก็ประสานติดต่อขอรับร่างนายประยงคนตาย
มาตั้งบำเพ็ญกุศลคืนแรก
แล้วก็มีการนิมนต์พระไปเชิญดวงวิญญาณจุดที่เกิดเหตุด้วย
เรียกวิญญาณกลับบ้านนะคะจุดตรงนี้
ส่วนทางด้านฝั่งแรงงานชาวเมียนมาหน่อยค่ะ

นางเอน้าของแรงงานเนี่ย

ทำเอกสารจะรับเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมพี่เบิร์ต

หลานทั้งสามคนมาทำงานในไทยมาเป็นสิบปีแล้ว
รู้ไหมทั้งสามคนเนี่ยเขาเป็นเสาหลักนะ
ทำงานเสร็จได้เงินมาส่งกลับบ้านที่เมียนมา
แล้วก็มาทำงานเฝ้าสวนยางได้ สามสี่ ปี
ไม่เคยหลานไม่เคยขโมยขี้ยางอะไรแบบที่ถูกกล่าวหาเลย
เนี่ยน้าเชื่อว่าหลานโดนฆ่าตายโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะค่ะ